ทุกผู้ชมครับ เคยมีข่าวมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับในพื้นที่กาลสินด้วยนะครับ
ว่ามีชาวบ้านเขาไปเติมลมยางของรถไถ แล้วยางมันก็ระเบิด
พอระเบิดแล้ววงล้อยางที่เป็นเหล็กมันก็กระแทก แล้วก็เสียชีวิต
นี่มีอีกแล้วนะฮะทีแรกผมเห็นข่าวเอ๊ะข่าวเก่าหรือเปล่า
ตกลงนี่ข่าวล่าสุดเลยฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเหมือนกันเลยนะครับ

อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาลสินแต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยเป็นอ่า
แถวแถวบ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรีนะครับ จากการตรวจสอบพบว่า
ขณะที่นายประสบนะครับ ตอนนั้นน่ะที่กำลังจะเติมลมยางรถไถนะครับ
มีคนอยู่ในเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยรวมสามคนด้วยกัน
คือพี่สาวของนายประสบนายปรีชามักกาที่เป็นหลานชายอายุสี่สิบปี
แล้วก็ตัวนายประสบนะครับนายปรีชากำลังช่วยนายประสบ
เปลี่ยนยางรถไถนาแล้วก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับ
เราได้คุยกับนายปรีชาเนี่ยฮะเขาก็ยังเศร้าเสียใจอยู่เลยนะฮะ
อืมอ่าคือนายประสบอายุสี่สิบห้าผู้ตายนะ
นายปรีชาเขามีศักดิ์เป็นหลานชายอายุสี่สิบเขาก็โทษตัวเองอยู่ว่า
ทำให้ นายประสบต้องตายหรือเปล่าเนี่ยฮะตอนไปคุยก็เอาแต่ก้มหน้าร้องไห้
บอกผมผิดเองผมทำให้น้าตายเนี่ยฮะ
ก็คือเมื่อวานเลยน่ะเหรอพี่ใช่ไหม เราเราเราไปเปลี่ยนยางเหรอครับ
ใช่ไหม
แล้วอยู่ดียางก็ระเบิดเหรอพี่ พี่ยังตกใจอยู่ใช่ไหมครับ?
ที่นายปรีชาหลานชายเขารู้สึกโทษตัวเองคือเรื่องราวเป็นอย่างนี้ครับ
คือต้องไปถามจากลูกชายของคนตายอะเพราะว่านายปรีชาเล่าอะไรให้ฟังไม่ได้เลย
จะอยู่ในเหตุการณ์นะครับลูกชายของผู้ตายชื่อว่านายวสกอายุยี่สิบแปดนะครับ
เช้าเมื่อวานนี้ครับเจ็ดธันวาคม นายปรีชามาบอกให้พ่อก็คือนายประสบ
ไปช่วยเปลี่ยนยางรถไถนาให้หน่อยเดี๋ยวจะเอารถไถนาไปเก็บฟางข้าวนะ
ก็ไปที่จุดที่รถไถนาจอดอยู่ระหว่างเปลี่ยนยางก็คุยกันไปด้วย
ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบตามประสาน้าหลาน เปลี่ยนยางรถเสร็จ ก็ช่วยกันลากสายมาเติมลมอ่าเพราะว่าเปลี่ยน
ยางรถแล้วต้องเติมยางด้วยนะครับ ก็ช่วยกันนะเติมลมแล้ว
อะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเติมลมกันเสร็จก็จะได้ไป
ขนฟาง ช่วงที่กำลังเติมลมนาย
ประสบผู้ตายเป็นคนนั่งยองลงไปเพื่อจะสูบลมยา
มือซ้ายจับยางมือขวาก็จับที่เติมลม ดูว่าลมเข้ามากน้อยแค่ไหนนะครับ
มือขวาก็จับเครื่องวัดระดับลมในล้อนะระหว่างเติมลมนะครับนายประสบ ยังคุยกับนายปรีชาอยู่เลยนะฮะ
คุยไปคุยมาเนี่ยทีนี้คาดว่าคงจะลืมดูตัววัดระดับลม
ว่าลมเข้าไปในล้อของรถไถนามากเกินไปหรือเปล่า
ทำให้ล้อรถไถนาลมเข้าไปอัดเยอะมากจนเกินปริมาณแล้วก็เกิดการระเบิดเสียงดังสนั่นเลยนะฮะ
ตอนระเบิดเนี่ยล้อยางเนี่ยฉีกขาดกระจัดกระจายเลยนะฮะส่วนกระทะล้อของรถไถนาโอ้โหโชคร้ายจริง
มันกระเด็นปึ้งเข้ามากระแทกเข้าที่หน้าอกนายประสบ แล้วก็ที่หน้านายประสบด้วย
นายประสบถึงขั้นกระเด็นไปชนกับกองไม้ที่อยู่ข้างหลัง แล้วก็จุกถึงขั้นแบบซี่โครงหักหายใจไม่ออก
แล้วก็เสียชีวิตหลังจากเกิดเหตุไม่ถึงห้านาทีเท่านั้น
ลุงแกจะไปขนฟาง ก็เลยจะเปลี่ยนล้อ ก็เลยเปลี่ยนล้อให้ แกก็พูดกับผมอยู่ ว่าถ้าลุงอยากเปลี่ยนอันนี้ให้ลุงมาเปลี่ยนเอง มันหน้าหน้าอกมันหักเลยครับ มันกระแทกขามา กระแทกขาต่ำ
ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็กระเด็น ครับ นั่งยองสูบลักษณะอย่างนี้
ข้างหนึ่งบีบ ข้างนี้มันนิ้วนิ้วนิ้วมันนิ้วมันหักตรงนี้แตก
มาอย่างนี้ แล้วก็ขึ้นมา ไปเลยครับ แล้วก็กระเด็นออก อ่า
ก็ส่วนภรรยานะครับ บอกว่าไม่มีลางร้ายบอกเหตุอะไรนะ
เมื่อเช้าเนี่ยยังโทรไปคุยกับสามีอยู่เลยเพราะสามีปกติจะไปอยู่อีกบ้านหนึ่ง
ทำสวนทำนาพวกนี้นะฮะครั้งสุดท้ายที่คุยกันก็ถามถ่าย
เรื่องราวปกติยังแซวกันอยู่เลยว่าวันนี้ไม่ทำกับข้าวมาให้กินเหรอ
ไม่คิดว่านั่นแหละจะเป็นการคุยกันครั้งสุดท้าย
อะไรตามเรื่อยเปื่อยของแกแหละ ทำไร่ทำนาแล้วก็เลี้ยงไก่เลี้ยงวัวอะไรอย่างเงี้ย ค่ะคุยกันปกติ คุยกันตอนก่อนจะเกิดเหตุประมาณบ่ายโมงอย่างเงี้ยแกก็โทรมาเออทำอะไรอยู่ก็บอกว่าไม่ได้ทำอะไรก็อยู่บ้าน
นี่แหละ มีอะไรไม่มีอะไรหรอกโทรหาเฉยแกก็พูดอย่างเงี้ย จ้ะ เจ้าหน้าที่บอกว่าก็เป็นเรื่องของสภาพยางเก่าด้วยนะฮะ

พอไม่ได้เช็คระมัดระวังให้ดีแล้วก็พอยางมันเสื่อมสภาพ
ไปเจอแรงดันลมที่เข้าไปเยอะมันก็ระเบิดออกมา